คันนี้ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาวแดงไปอีกคัน
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง ก็ตื่นเต้นอยู่นิดนึงครับไม่คิดว่ามันจะได้
ต่อยอดเรื่องการเดินทางแล้วก็การซื้อสินค้าในตลาดครับ
อยากได้แบบนี้เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสอง
ก็บอกแล้วว่าคาราบาวแดงเขาจับจริงแจกจริง

สิดูมองมุมไหนก็สวยไปหมดเลยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นไฟเอ่ยเป็นนี่นี่
ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง ค่ะ
เราได้ทำการแจกไปแล้วมากมายหลายคัน
อย่างน้อยนะหกสิบกว่าครอบครัวนะเขาได้รถมอเตอร์ไซคันนี้ไปต่อยอดสร้างอาชีพกันแล้วนะครับ
ยอดสุดยอดสวยขนาดนี้ชีวิตได้เลย
ต้องไปดูด้วยว่ากติกาเป็นอย่างไรติดตามกันเลยครับ
การลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียง
ส่งฝาคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

บนาที รู้กติกากันแล้วรีบพุ่งตัว พุ่ง
อย่างไวไปร้านค้าไปหาซื้อคาราบาลแดงเลย
เพราะว่าเขายืนราคาแค่สิบบาทเท่าเดิม
พอดื่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะเราก็ส่งฝามาร่วมลุ้นโชคกันได้เลยจ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝาคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสอง
เขียนบีบส่งนะคะแล้วส่งมาได้ตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลย
นี่เลยครับบนหน้าจอมีที่อยู่
แต่บนหน้ายูมีแต่คำว่าที่รัก
แต่ไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหน
แต่ถ้าหากส่งฝามาเราก็ได้เวลาไปลุย

พร้อมแล้วไป ไป
อ้าว

ได้แล้ว

โนไทย จูจานขอแสดงความยินดีกับ

นี่จะเป็นโอกาสแรกเลยนะเนี่ย
ที่ได้พูดคุยกับคุณกรมแบบว่า
เป็นจริงเป็นจัง ทำไมฮะ อยากทราบเหมือนกัน

คนไทยเราอีกมากมายนะครับ ทำมาหา

สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือให้
ของที่เขาเป็นเครื่องทำมาหากินไปต่อ

นอนค่ะ ครับ
ว้าว